ทีนี้คนที่ยังไม่ป่วยบางคนก็กังวลและเครียดไปก่อนแล้วว่าตัวเองจะป่วยแต่รายนี้เนี่ยคือป่วยแล้วจริงๆเนี่ยนะคะ
อัปเดตอาการล่าสุดของคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลกันหน่อยซึ่งติดโควิด สิบเก้า และล่าสุดเนี่ยคือรักษาตัวมา เก้า วันแล้วนะคะ
สองพันยี่สิบ เนี่ยไลฟ์สด อัปเดตอาการป่วยของคุณณวัฒน์ให้ข้อมูลว่า
คุณนวัดเนี่ยติดสายพันธุเดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียนี่แหละที่กำลังระบาดหนักเลยนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวต่อในห้องไอซียูอาการก็คือค่อนข้างเหนื่อย
คุณหมอต้องให้ออกซิเจนให้นอนคว่ำตลอด ตอนนี้เชื้อลงปอดลามไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
คุณหมอก็เพิ่มการรักษาด้วยการให้พลาสมากับคุณนวัด ถึงแม้ว่าอาการจะทรุดลงอีก
แต่ถ้าถามถึงกำลังใจบอกว่าตอนนี้คุณนวัดยังคงใจสู้
ระหว่างที่คุณน้ำเนี่ยไลฟ์สดอยู่ คุณณวัฒน์ก็จะเข้ามาคอมเมนต์แซวอยู่เรื่อยๆนะคะ
อัปเดตล่าสุดจากการสอบถามข้อมูลคนสนิทก็ทราบว่าขณะนี้คุณณวัฒน์ย้ายไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์แล้วค่ะ
อะฟังบางช่วงบางตอนที่มีการไลฟ์สดเนี่ยหน่อยนะคะ อะหนึ่ง พี่ณวัฒน์เป็นสายพันธุ์อินเดีย
แกไม่สามารถที่จะนอนนอนหงายหน้าได้ หมอต้องให้แบบต้องให้คว่ำหน้าคว่ำหน้านอนนะคะ
ซึ่งหนูก็เห็นมาแล้วเมื่อกี้ก็แบบโทรไลน์แบบเห็นหน้าเห็นเห็นตากันก็เห็นว่าพี่ณวัฒน์เป็นยังไงก็
ก็เออสำหรับหนูนะ อาการพี่ณวัฒน์ไม่ได้เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับพัชรพร
อ่าส่วนคุณโกติอารามบอยที่ติดโควิดสิบเก้าไล่เลี่ยกันเลยกับคุณนวัดเนี่ยนะคะ
อัปเดตว่าอาการตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับ ผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าโกติแข็งแรงขึ้นแล้ว ค่ะ
บ่นเป็นห่วงแม่ที่ฝากเลี้ยงเอาไว้สัปดาห์หน้าโกติคงได้ออกจากโรงพยาบาล
แต่ว่าต้องกักตัวต่อเพื่อความปลอดภัยก่อนด้วยนะคะหลังจากออกจากโรงพยาบาลค่ะ